ส่วนอีกคดีหนึ่งค่ะกรณีที่หนุ่มวัยสิบสี่เนี่ยถูกฆ่าตายอย่างโหดเยี่ยม
เส้นทางของผู้ตายไปพบนะคะว่ามีการลวงผู้ตายออกมา
ให้ผู้ชายอีกคนนึงชื่อโอ๊ตเนี่ยวางแผนลงมือก่อเหตุ
สาเหตุเนี่ยมาจากเรื่องของกัญชายา เสพติด ลวง ราคานะฮะ
ถูกต้องนะคะคุณผู้ชมคะจากกรณีที่พบศพนายการวิทย์บุญธรรม
หรือว่าน้องแบงค์อายุสิบสี่ปีศพเนี่ยถูกนำมาทิ้งอยู่ข้างทาง
ถนนสายหนึ่งหนึ่งสามหลักกิโลเมตรที่สี่สิบเจ็ดหมู่สามตำบลดงขุย
อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์คือศพเนี่ยอยู่ในสภาพสยดสยองนะคะ
มีบาดแผลคล้ายถูกของมีคมที่ท้ายทอยข้อมือซ้ายเกือบขาด
ฝ่ามือด้านขวาเนี่ยหายไปเลยค่ะ แล้วก็จากข้อมือถึงข้อศอกเนี่ยเหลือแต่กระดูก
บริเวณหน้าท้องผู้ตายพบว่ามีลำไส้ทะลักออกมาด้วย
ตัวผู้ตายพบโทรศัพท์มือถืออยู่หนึ่งเครื่องและเมื่อช่วงเย็นวานนี้นะคะ
ก็ศพน้องแบงค์เนี่ยมีการถูกนำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา
ญาติพี่น้องก็จัดเตรียมสถานที่ตั้งศพภายในศาลาวัดสว่างเนธ
บรรยากาศเนี่ยเป็นไปด้วยความโศกเศร้าเพื่อนบ้านก็ทยอยเดินทางมาร่วมงานศพด้วย
อันนี้เป็นเป็นจุดที่เจ้าหน้าที่เขาไปเจอก่อนที่จะพบผู้ตายเนี่ยนะคะ ครับ
นางสำรวยแซ่อิงย่าเป็นย่าทวดของน้องแบงค์นะเป็นคนเลี้ยงดูผู้ตายมาตั้งแต่เล็กเนี่ย
ร้องไห้ตลอดเวลาเสียใจกับเหตุการณ์นี้แล้วก็บอกว่าฝากไปถึงคนร้ายที่ลงมือฆ่าน้องแบงค์
ทำทำไมทำแบบนี้เนี่ยโหดร้ายมากพูดจากันดีก็ได้
ไม่ต้องถึงกับลงมือฆ่ากันอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้ ซึ่งย่าทวดต้องมีการจุดธูปบอกน้องแบงค์
ดนจิตดนใจให้จับคนร้ายให้ได้โดยเร็วนะคะ
วันนี้ผลการสืบสวนของตำรวจสภ.ดงขุยคืบหน้าไปมากทีเดียวค่ะ
ตำรวจเนี่ยไปสืบทราบว่าคนที่โทรศัพท์มาหาผู้ตายเนี่ยเป็นใคร
มีการไปเปิดไทม์ไลน์ผู้ตายในวันเกิดเหตุด้วยพบว่าช่วงเวลาประมาณสองทุ่มสิบหกนาที
ผู้ตายเขายืนอยู่หน้าห้องพักบนชั้นสอง มีการพูดคุยโทรศัพท์กับใครสักคนหนึ่งอะค่ะ
แต่เป็นใครยังไม่รู้จนถึงเวลาประมาณสักสองทุ่มยี่สิบสี่นาที
ก็คุยโทรศัพท์อยู่นะคะก็หยุดคุยหยุดคุยเนี่ยอยู่เวลาประมาณสัก ยี่สิบนาฬิกายี่สิบหกนาทีอะค่ะ
ผู้ตายก็เดินออกจากห้องแล้วก็เดินไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์
ไม่ทราบยี่ห้อไม่ทราบทะเบียนซึ่งรถคันนี้เป็นรถของผู้ต้องสงสัยนะคะ
เนี่ยเนี่ยตามภาพลูกศรที่ชี้ตักไปเลยนะคะ
อันนี้ไปสอดคล้องกับนายวิทยาเสมอจิตหรือว่านายแจ้นะคะอายุสามสิบสามปี
และนายจิรายุจันทีหรือว่านายแซนอายุสิบเก้าปี ทั้งสองคนเนี่ยเป็นคนงานร้านซ่อมรถยนต์ที่เดียวกันกับผู้ตาย
สองคนนี้เขายืนยันนะคะว่าในช่วงเวลาตอนนี้
เห็นผู้ตายคุยโทรศัพท์อยู่ที่หน้าห้อง โดยผู้ตายวานให้นายแซนเนี่ยขับรถไปส่ง
และขอให้นายแซนเนี่ยรอก่อน แต่ว่านายแซนมีธุระเร่งด่วนค่ะ
ก็เลยขับรถออกไปโดยไม่ได้รอ จากนั้นตอนเวลาประมาณสองทุ่มสามสิบสองนาที
ครับ ในแบงค์ผู้ตายก็เดินออกมาจากห้อง
แล้วก็ไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ที่ที่ขับมารับก็อยู่ตรงกับภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่จับภาพไปได้เมื่อสักครู่นี้นะคะจากร้านที่ผู้ตายเนี่ยทำงานอยู่
บันทึกภาพตอนเกิดเหตุเอาไว้ได้แหละ ตำรวจตอนนี้มีการยึดรถจักรยานยนต์คันต้องสงสัย
ก่อเหตุเอาไว้แล้วนะคะเอามาตรวจสอบแล้วก็เชิญกลุ่มวัยรุ่นต้องสงสัย
มาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยครับก็มีทั้งกลุ่มผู้ต้องสงสัย
มีทั้งเพื่อนในกลุ่มผู้ต้องสงสัยเดินทางมาให้กำลังใจด้วยนะคะ
กับเพื่อนที่หน้าโรงพักดงขุยก็มาแบบนี้แหละค่ะ
เป็นกลุ่มจำนวนมากทีเดียว ทีนี้ไปตรวจสอบเพิ่มเติมอีก
เป็นข้อความการสนทนาทางไลน์จากโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งของเพื่อนผู้ตาย
ตำรวจเชิญตัวมาสอบสวนแล้วนะคะแล้วก็พบว่าเนี่ย
ข้อความในโทรศัพท์เนี่ยมีข้อความการสนทนาประมาณว่า
ผู้สนทนาปักใจเชื่อว่าผู้ที่ลงมือก่อเหตุคือผู้ที่กำลังสนทนาด้วย
แล้วก็มีการระบุว่ามีการเอ่ยชื่อในข้อความการสนทนาว่า
ขออภัยขออ่านตามนะคะมึงให้ไอ้โอ๊ตไปรับผู้ตาย
โดยอีกฝ่ายเนี่ยปฏิเสธค่ะ ขณะที่อีกฝ่ายอ้างว่ามีพยาน
และสาเหตุของการถูกฆ่าเนื่องจากว่าผู้ตายเนี่ยติดฆ่า
ค่ากัญชาเนี่ยน้ำหนักประมาณหนึ่งขีดอันนี้เป็นเป็นพยานหลักฐานที่ได้มาล่าสุด
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยวต้องรอการสืบสวนแล้วก็สอบสวนจากตำรวจที่ชัดเจนอีกครั้งค่ะ